วันนี้พาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยครับ
พามาสัมผัสบรรยากาศที่เห็นตกตกอยู่ตอนนี้
รวมไปถึงสีขาวโพลนี่คือหิมะนะครับ

ที่เห็นหิมะตกแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ไปต่างประเทศครับ

ก็คือสวนสนุกหิมะสุดยิ่งใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนไปต่างประเทศยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวนะครับ
ใครมาที่นี่ก็จะได้สัมผัสกับหิมะเหมือนกับว่าอยู่ในประเทศญี่ปุ่นครับ
แน่นอนว่าร้อนแบบนี้ประกอบกับช่วงนี้ปิดเทอมด้วยแล้วครับ
เหมาะเลยสำหรับใครที่อยากที่จะมาคลายร้อนนะครับ
แน่นอนมาที่นี่ก็จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นๆสบายๆนะครับ
รวมไปถึงมีการตกแต่งสถาปัตยกรรมยุโรปผสมผสานวัฒนธรรมญี่ปุ่นครับ
นอกจากนี้ก็มีกิจกรรมต่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ที่สามารถที่จะมาร่วมทำกิจกรรมได้ทั้งครอบครัวตลอดทั้งวันนะครับ

หรือว่ากลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองครับ
กลุ่มเมฆเหล่านี้นั้นเป็นกลุ่มเมฆที่มีความแปรปวนสูงนะครับ
ภายในก้อนเมฆก็จะมีกระแสลมพัดขึ้นขึ้นลงลงเรื่อยครับ
ไอน้ำในก้อนเมฆก็จะเกิดการกลั่นตัวกลายเป็นเม็ดน้ำ
น้ำเหล่านี้ครับเมื่อเจออากาศที่เย็นก็เลยกลายเป็นน้ำแข็งครับ
ลอยขึ้นไปขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะครับ
สามารถที่จะทำให้ลูกเห็บนั้นขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยครับ
แรงลมนั้นไม่สามารถที่จะต้านไว้ได้
จึงตกลงมากลายเป็นเม็ดน้ำแข็งขนาดใหญ่
หรือที่เรียกว่าลูกเห็บนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากนี้คนไทยอาจจะได้ยินข่าวเรื่องของลูกเห็บตกใส่หลังคาบ้านเรือนเยอะมากขึ้นนะครับ
รวมไปถึงสิ่งที่ตามมาก็คือความแปรปวนสภาพอากาศ
ว่าจะเป็นฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยนะครับก็เป็นผลพวงมาจากความแปรปรวนสภาพอากาศที่มักจะเกิดขึ้นในฤดูร้อนแบบนี้แหละครับ
เมื่อมีอากาศร้อนจัดๆเนี่ยนะครับมาเจอกับในช่วงที่มีมวลอากาศเย็นแผ่มาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยของเรา
สามารถที่จะทำให้เกิดเรื่องของฟ้าผ่าลมกระโชคแรงรวมถึงฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราเรียกว่าพายุฤดูร้อนนั่นเองนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็มีการคาดการณ์ว่า
ลมหนาวครับที่ก่อนหน้านี้เข้ามาสร้างความปั่นป่วน

แบบนี้เองก็จะทำให้ฝนลดลงครับที่สำคัญ
อากาศในช่วงกลางวันนั้นก็จะเริ่มร้อนขึ้นยกเว้น
ที่เดียวครับก็คือบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือยังสามารถที่จะสัมผัสอากาศเย็นๆลมเย็นๆได้อยู่

มีกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนจากประเทศพม่าครับ

จึงยังคงทำให้มีอากาศเย็นสบาย
รวมไปถึงมีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้า

ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วไทย

ขณะที่ขับขี่สัญจรบริเวณที่มีหมอกหนานะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้
ตอนนี้ผมขอตัวมาเล่นหิมะกับน้องก่อนแล้วกันครับ
ไป
ไป

ไป